มาติดตามความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันนะครับ
ในช่วงเวลาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้นะครับ
การเมืองต่างก็เร่งลงพื้นที่
เพื่อขอคะแนนเสียงกันก่อนที่การเลือกตั้งสสจะมาถึงนะครับ
ความเคลื่อนไหวเป็นอย่างไรบ้างติดตามจากรายงานครับ
นางสาวกัญจนาศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา
ควงคุณหญิงแจ่มใสและครอบครัวศิลปอาชา
นำคณะกรรมการบริหารพรรคถือฤกษ์มงคล เก้านาฬิกาสิบเก้านาที
เปิดที่ทำการพักสาขาสุพรรณบุรี
ประกาศนำพักสู้ศึกเลือกตั้งแทนนายบรรหารบิดา
ผู้ล่วงลับพร้อมขอชาวสุพรรณบุรีอบอุ้มพรรคชาติไทยพัฒนา
เททุกคะแนนเสียงให้แบบเหมาจังหวัด
นอกจากนี้ยังยืนยันต้องทำให้พรรคกลับมาเป็นปึกแผ่น
เคลียร์ใจกับนายจองชัยเที่ยงธรรมผู้บุกเบิกพรรค
ที่ขณะนี้หันไปสวมเสื้อพักภูมิใจไทย
และประกาศลงชนในเขตเลือกตั้งเดียวกับนายประพัฒน์โพธสุทน
ว่าที่ผู้สมัครสอสอเขตสามสุพรรณบุรีของพรรค
จากปัญหารอยร้าวของทั้งคู่ภายหลังไม่สามารถจัดการปัญหาของ
นายยุทธนาโพธสุทนหลานชายนายประพัฒน์
ที่ลงชิงชัยเป็นว่าที่ผู้สมัครสอสอภักดิ์พลังประชารัฐ
ชนกับเขตพื้นที่ของนายเสมอกันเที่ยงธรรม
บุตรชายที่ยังลงสมัครในนามพรรคชาติไทยพัฒนา
ขณะที่นายประพัฒน์มั่นใจสุพรรณบุรีจะไม่แตก
พร้อมหยิบยกคำพูดของนายบรรหารให้ทุกคนมีความรักและความสามัคคีกัน
ด้านนายอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
นำกรรมการบริหารพรรคเยือนถิ่นฐานเสียงของพรรคเพื่อไทย
เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสจังหวัดสกลนคร
นำเสนอนโยบายหลักมุ่งแก้ไขปัญหาปากท้อง
ภายใต้สโลแกน ลดอำนาจรัฐ เพิ่มอำนาจประชาชน
พร้อมระบุคำประมาทของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง
ที่บอกว่าพรรคภูมิใจไทยไม่มีกระแสในภาคอีสาน
ถือเป็นคำเตือนของผู้ใหญ่ที่มีประโยชน์
เมื่อได้ลงพื้นที่ได้รับความรักความศรัทธาอย่างท่วมท้น
จนไม่รู้สึกว่าไม่มีกระแสหรือไม่มีความนิ
ยม
ส่วนที่อนุสาวรีเท้าสุรนารีจังหวัดนครราชศรีมา
กลุ่มว่าที่ผู้สมัครสอสอพักประชาภิวัฒน์

นำโดยนางนันทนาสงประชาเลขาธิการพรรค
และพลตรีชัยนาฏญาติฉิมพลีรองหัวหน้าพรรค
พร้อมว่าที่ผู้สมัครสอสอแปดจังหวัดภาคอีสานตอนล่าง

ประกาศขอแบ่งที่นั่งสอสอจากพักใหญ่ในภาคอีสานสิบที่นั่ง
เฉพาะที่จังหวัดนครราชศรีมาขอเพียงหนึ่งที่นั่งจากสิบสี่เขต
แม้พรรคใหญ่จะประกาศได้สสไปหมดแล้ว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน